ต่อที่หน้าจอทีวีฮะเวลาเราเจอผีหรือเราคิดว่าเราจะเจอผี
ผีจะห้าวหารแค่ไหนยังไงก็ไม่กล้าที่จะมาแตะต้องจีวร
ผีสิงพระผีไม่กลัวพระฮะ
ผีสิงพระมาปะทะกับคนมีของ
ออกมาออกมาออกมาออกมาออกมา ออกมา
จะออก ออก ออก ออกมา มึง มึงมึง เอา

ไป ไป ไป ไป ไป ไป ไป ออกไปซะมึงอย่ามาทำกับนักบวชกูไม่ชอบ
นะไอ้ผีปากดีไอ้หมอผีบาปบุญคุณโทษมึงไม่มีเลยรู้จักบาปบุญคุณโทษ
ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มึงดูเทียนดำหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ต้องด่าไอ้ผีปากดีเลย
เพราะตลอดช่วงที่มีการบริกรรมคาถาพิธีผีไม่ใช่พระด่านะ
ผีเนี่ยด่าอาจารย์ขุนขุนกวีตลอดเวลามีทั้งด่าเตี้ยบ้างสลัดบ้าง
แหลกเลยฮะด่าแหลกลาเลยแต่เหตุการณ์นี้มาจากเฟซบุ๊ก

คนเลี้ยงผี Ghost Club ไลฟ์ฮะไลฟ์ขณะที่อาจารย์ขุนกวีศรีสยามเป็นอาจารย์แก้คุณไสยที่จังหวัดราชบุรีนี่อาจารย์คนดังในพื้นที่ พยายามจะแก้คุณไสยให้ออกจากพระเมธวัฒน์ พระเมธวัฒน์เนี่ยเป็นพระสงฆ์มาจากเมืองยะโมโคราชนครราชสีมาด้นดั้งด้นมาราชบุรี เพื่อให้อาจารย์ขุนกวี ไล่ผีให้ผีเข้าพระเหรอฟังไม่ผิดหรอกฮะผีเข้าพระ เพราะเหตุการณ์อย่างนี้เจอมานานหลายสิบปีแล้ว พระเมธวัฒน์เป็นคนบอกเองว่าเจอผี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

นั่งนิ่งสงบเลยฮะอาการหายไปเป็นปริดทิ้ง
แล้วอาจารย์ขุนกวีก็ยกมือไหว้พระเมธวัฒน์
เพื่อเป็นการขอเข้ามากับการบริกรรมคาถา

ดังนั้นอาจารย์ขุนกวีเลยมีการกราบไหว้
ขอเข้ามากับสิ่งที่ได้มีการเกิดขึ้น
คำถามคำถามมาเป็นล้านคำถาม
ทำแบบนี้ถูกเหรอพระถูกหรือเปล่า
มันจะผิดวินัยสงฆ์มีการผิดกฎบัตรกฎหมายของทางพระหรือไม่
คำถามนี้มีแต่คำถามไม่ได้มีคำตอบนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบต่อที่สำนัก วิมารอสูรราชบุรี
ไปเจออาจารย์ขุนกวีเจอตัวจริง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
พระรูปนี้มาเพราะโดนคุณสัย
ใส่ตัวเนี่ยมาประมาณยี่สิบปีแต่เรื่องแบบนี้
คุณไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะฮะพูดให้ตายยังไงก็ไม่เชื่อ
เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้ทำเป็นขบวนการไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
เพราะอาชีพปกติคือทำไร่ทำสวน
ดังนั้นงานนี้ไม่มีส่วนอื่นมาเกี่ยวข้อง
แต่ประการใดฟังอาจารย์ขุนกวี คือคือคือหลักการผมนะผมแคร์เฉพาะคนเชื่อคนไม่เชื่อผมไม่สนใจเลย
คนไม่เชื่อพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อผมรักคนที่รักผมผมไม่รักคนที่ไม่รักผมใครรักผมเราคือครอบครัวเดียวกันเรามาหากันได้ผมคือคนใจรักเลงนักเลงพอนะไม่งั้นผมคงไม่ยืนหยัดมีคนติดตามผมเป็นล้านคนนะผมให้เกียรติพระสงฆ์นะไม่ใช่ผมไม่ให้เกียรตินะผมเขาก็เกียรติ
แต่มันด้วยสไตล์ของผมถ้ามันมันไม่รักษาแล้วผมจะรักษาไงพี่
อย่างนั้นก็ให้ยาพารากินดิ ถูกป่ะให้ยาม็อกซี่กินดิ
แล้วทำไมพระไม่กินพาราไม่กินม็อกซี่แล้วมาหาผมทำไม
เพราะมันไม่หายอะ ทำไมไม่หายแล้วผมคือตัวทางเลือกของเขาอะ

เขาลองไม่รู้กี่ที่แล้วแต่เขามาจบและสิ้นสุดที่ผม

ต้องเอาตัวผมไปดูคลิปของผมที่ว่ามีเป็นหมื่นคลิป
ผมกล้าท้าเลยว่าใครดูคลิปผมหมดในวันเดียวให้ร้อยล้านเลย

มันไม่ใช่มีคือมันเป็นทั้งระดับรากย่า
ทุกคนเหมือนกันเท่าเทียมกันสำนักนี้ไม่มีการแบ่งแยกระหว่าง

เงินกูไม่เคยสนเงินซื้อกูไม่ได้แต่ใจซื้อกูได้อันนี้คือสำนักนี้เข้าใจนะ แล้วพกพาของดีองค์เทพองค์ไหนบอกเทพไม่เกี่ยวเลย
งานนี้คือศาสตร์วิมานอสูรคือเอาอสูรไล่ผีเฮ้ยฟังไม่ผิดนะฮะเอาอสูรเนี่ยคือสิ่งนั้นไล่ผีอีกที ใช่ดำมาก็ดำกลับไปไล่ออกไปนะฮะแล้วก็คนติดตามเป็นล้านๆนะครับงานนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีการหลอกลวงไม่ได้ทำเป็นขบวนการแต่ประการใดเช่นเดียวกันกับพระเมธวัฒน์ท่านบอกหลังเข้าพิธีแล้ว ปหนามยอกเอาหนามบ่งอย่างนี้ ลิดทิ้งหาย
เป็นปกติไม่เคยเจอเรื่องร้ายผีเข้าผีออกไม่เคยเจออีกเลย
แล้วมีกระแสวิภาควิจารณ์ว่าทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ท่านเองก็ตอบไม่ได้
แต่เนื่องจากท่านเจอเหตุการณ์นี้มา ยี่สิบ ปี
ดังนั้นใครไม่เข้าใจท่านท่านเข้าใจตัวเองว่ามาเพื่ออะไรนะ
นี่คือเหตุการณ์ผีไม่กลัวพระผีสิงพระจนต้องมีการปะทะ
กับคนเล่นของครับ ค่ะ ใช้ได้จริง